ด้วยความสุขสนตามภาษาหมาคุณผู้ชมก็ไปคุ้ยเขีย
หาของกินตามตรงนู้นตรงนี้หน่อย
สักพักหนึ่งเอ๊ะเจ้าของเห็นทำไมมันปากสั่น
เดินวนไปวนมากระวนกระวายเหมือนไปโดนอะไรมา
สักพักเจ้าของก็ไปเขียถุงซิว่ามันกินอะไรมา

เนี่ยฮะมันแบบไม่ปกติแล้วอะครับ
เจ้าโชก๊วยเป็นหมาพันธุ์ผสมไทยบางแก้วสีดำนะอายุสี่ขวบสี่ปีนี่แหละนะฮะ

โดนฤทธิ์ยาบ้าดูดินี่นี่

เจ้าของต้องคอยดูแลใกล้ชิดคือรูปหัวมันให้มันแบบ
อาการแบบสงบลงสงบลงนะฮะไม่ให้ดีดนะเอาว่าง่ายนะครับ
สอบถามนางเดือนเพ็ญจำลองเจ้าของหมา

ชื่อว่าสวนบุญอุปถัมภ์ในจังหวัดนครนายกนะสถานที่ที่ไปพบไอ้ถุงบรรจุยาเสพติดบอกว่า
เย็นของเมื่อวานเนี่ยเห็นเจ้าเฉาก๊วยคาบห่อพลาสติกมากัดเล่น
ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจนะก็ตามภาษาหมามันก็กัดของเล่นตามภาษากันไปนะฮะ
เขาก็เลยเข้าไปทำสวนตามปกติจนกระทั่งออกมาตอนเย็น
ทำไมเจ้าเฉาก๊วยมันกัดแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็กัดกินเล่นอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยฮะเป็นห่อๆอยู่แบบนี้ผ่านไปสักพักเจ้า
เฉาก๊วยเริ่มมีอาการปากสั่น ตาตื่นตกใจเดินวนเวียนไปนะฮะนะเอะใจก็เลยเอ๊ะไปดูซิมันเป็นอะไรเฉาก๊วยมันเกิดอะไรขึ้นกับมัน
พอไปดูถุงอะโอ้โหมันมีห่อด้วยผ้าอนามัยแต่ข้

ไปด้วยบางส่วนก็เลยรีบแจ้งกำนันแล้วก็ประสาน
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับ หมาพี่อะมีเจ็ดตัวมันก็ออกมากับพี่หมดตรงนี้แหละแต่ไอตัวที่กัดอยู่นั่นตัวนี้
ชื่ออะไรอะครับ ชื่อเฉาเป็นหมาพันธุ์อะไรอะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ เฉาก๊วยเนี่ย พันธุ์บางแก้วผสมไทย กี่ปี ประมาณ สี่ปีประมาณสี่ปี ปกติ
นิสัยมันชอบกัดแกะอะไรไปเรื่อยไหม อืมมันชอบกัด
ทุกอย่างอะพวกสัตว์ป่ามันก็ชอบพวกเนี้ย อืม ถุงขนม
อะไรมันเห็นเป็นถุงขยะมันก็เลยกัดมั้ง
ทีนี้ตำรวจโรงพักปากพรีนครนายก
คาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสองพันเมตรเลยนะครับ
ส่วนคนที่นำไปทิ้งตอนนี้ก็ยังต้องรอตรวจสอบ
เพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้ออกตรวจสอบพื้นที่แล้ว
ต้องการสร้างแรงกดดันให้กับคนที่มียาเสพติดไว้ในครอบครอง
ก็คาดว่าเขาคงกลัวก็เลยนำไปทิ้งเอาไว้
จากนี้ไปก็ต้องติดตามตัวว่าใครเป็นเจ้าของยานี้นะฮะ

ส่วนเจ้าเฉาก๊วยอาการเป็นยังไง
เจ้าของก็เลยเขาเอานำใบรางจืดมาให้กิน
เพราะว่าใบรางจืดเนี่ยที่เราทราบกันดี

ทำให้เจ้าเฉาก๊วยเอออาการดีขึ้น
ปากไม่สั่นเริ่มเริ่มสงบลงแล้วนะครับ
อันนี้ก็นะฮะแม่สงสารเจ้าเฉาก๊วยจังเลย นะฮะ สงสารหมา
สั่นเหมือนแบบหนาวอะนะครับ